อย่าลืมให้กำลังใจกับทีมบอลหญิงกันด้วยนะครับ
เดินทางไปที่ ฝรั่งเศสนะครับ
เพื่อเก็บตัวล่วงหน้าก่อนที่จะแข่งขันบอลโลกรอบสุดท้ายครับ
ฟุตบอลหญิงนะครับก็เดินทางจากประเทศไทยที่สุวรรณภูมินะครับ
ขาดเพียงแค่มิรันดาสุชาวดีนินธรรมรงค์
ซึ่งติดรับปริญญาที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็จะตามไปสมทบกับทีมที่ฝรั่งเศส
มาดามแป้งนมพันธ์ล่ำซามผู้จัดการทีมก็บอกนะครับว่า
อยากให้ทุกคนนะครับสู้เต็มที่ปลุกใจนะครับก่อนออกเดินทาง
ก็บอกว่าบอลโลกครั้งนี้เป็นครั้งที่สองของทีมบอลหญิง
แล้วก็เป็นงานที่ยากเพราะว่าต้องเจอทั้งสหรัฐอเมริกาแชมป์เก่า
แล้วก็แชมป์โลกสูงสุดสามสมัยรวมถึงสวีเดนแล้วก็ชิลี
แต่ทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันคือเข้ารอบ สิบหก ทีม
ซึ่งก็หวังเก็บสี่คะแนนเพื่อการันตีการเข้ารอบ

แต่ไม่พอที่จะเข้ารอบเป็นอันดับสามที่ดีที่สุดสี่ทีม

ปีที่แล้วเรามีความทรงจำว่า
เราไปนั่งรอลุ้นทีมอื่นจำได้ไหม
เราไปลุ้นออสเตรเลียกับสวีเดนเล่นกัน
และเราก็ได้บทสรุปในคืนนั้นว่า
ทุกอย่างเราต้องทำด้วยมือตัวเราเอง
เพราะฉะนั้นไม่ต้องรอใครแล้วจัดการเอง
คราวที่แล้วเนี่ยเรามีสามแต้ม ได้ที่สิบเจ็ด
คราวนี้ก็ในความเป็นจริงจากใจพวกเราทุกคน
ก็อยากเข้ารอบ สิบหก ทีม
แต่จะทำได้ไหมก็ขึ้นอยู่กับน้องๆทุกคน
ซึ่งแป้งคิดว่าน้องทุกคนก็พร้อมที่จะเล่น

ทีมบอลหญิงไทยจะอุ่นเครื่อง สาม นัดพบกับทีมชาติฝรั่งเศส ยี่สิบห้า พฤษภาคม
แล้วก็ข้ามไปเก็บตัวที่สโมสรโอเอชลูเวิลที่เบลเยี่ยมนะครับ
อุ่นเครื่องกับทีมชาติเบลเยี่ยมในวันที่๑มิถุนายน
จากนั้นจะตัดตัวจาก ยี่สิบห้า คนเหลือ ยี่สิบสาม คน
แล้วก็เดินทางเข้าสู่เมืองแรงซ์ประเทศฝรั่งเศส เจ็ด มิถุนายน
เพื่อเตรียมในการแข่งขันนัดแรกกับสหรัฐอเมริกาวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ
สตาฟเนี่ยนอกเหนือจากคุณเชยงขำเปี่ยมแล้วนะครับ
ก็ยังมี คุณเนติพงศรีทองอินนะครับ
เป็นสตาร์ฟกองหน้านะครับก็น่าสนใจสำหรับทีมชุดนี้ให้กำลังใจกันต่อไปครับ
มีโทรเมนต์สำคัญครับเดือนหน้าต้นเดือนเลยครับ
รอบรองชนะเลิศนะครับห้ามิถุนายนบ่ายสามโมงครึ่ง
ครับกุราเซาเจอกับอินเดียแล้วก็ทุ่มสี่สิบห้าไทยเจอเวียดนาม
โดยผู้แพ้นะครับจะเล่นนัดชิงอันดับสามวันที่แปดมิถุนายนครับบ่ายสามโมงครึ่ง
แล้วก็ผู้ชนะจะเล่นรอบชิงชนะเลิศนะครับทุ่มสี่สิบ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นั้นถ่ายทอดสดทุกนัดแล้วก็ชมออนไลน์ได้เช่นกันนะครับ
สนามน่าจะยังมีขายนะครับแต่ว่าตอนนี้ถ้าไม่ประมาท
แม้จะตกรอบไปแล้วสำหรับบุรีรำนะครับแต่ยังมีเกมรอบแบ่งกลุ่ม
ที่เข้ารอบไปแล้วแม้ว่าบุรีรัมย์จะตกรอบแต่ว่าโบซิด้าบันโดวิชหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็บอกนะครับว่า
อยากจะมีแต้มกลับมาแล้วก็บอกว่าเกมนี้นักเตะดาวรุ่งจะได้รับโอกาสในการลงสนาม
เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์โดยเกมระหว่างชุดบุ๊กนะครับ
จะพบกับบุรีรำเตะกันเย็นนี้เวลาห้าโมงเย็นตามเวลาประเทศไทยครับ